และโหวตแล้วไม่ได้ พิธาอดเป็นนายกครับ วันนี้ ค่ะ อืม
ว่าจะถึง๑๐อย่างที่เขาบอกตั้งตาไว้หรือเปล่า
คุณผู้ชมครับการประชุมวิบเมื่อวานนี้เขาประชุมเรื่องอะไรกัน
เอาตั้งแต่ตอนนี้ก่อนเลยนะอย่าว่าโหวตได้ไม่ได้เลยเลยนะ

คือมันจะกลายเป็นการเสนอชื่อซ้ำเป็นยติซ้ำหรือเปล่า ครับ
วันนี้เดี๋ยวเข้าใจอธิบายให้เข้าใจง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ถึงขั้นอาจารย์วันนอร์ว่าไงรู้ไหม
อาจารย์วันนอร์บอกว่า ในที่ประชุมตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวก็อภิปรายกันสักสองชั่วโมงแล้วกัน แล้วถ้าอภิปรายแล้วยังตกลงกันไม่ได้อีก อืม
มันไม่ง่ายล่ะวิบสามฝ่ายเมื่อวานประชุมกันโอ้โหเครียดนะครับ

ฝ่ายหนึ่งคือแปดพรรคร่วมรัฐบาล
ฝ่ายสองพักร่วมรัฐบาลเดิม
ฝ่ายสามสวแล้วก็มีอาจารย์วันนอร์เป็นประธาน
คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายค้านไง เออก็ต้องสาม อ่า

การจะเลือกนายกเนี่ยแล้วหยิบยกข้อบังคับการประชุมข้อที่สี่สิบเอ็ด
ที่กำหนดห้ามเสนอยติชื่อนายพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลแคนดิเดตนะครับ
คือจะเสนอซ้ำได้ไหมเพราะมีความเห็นจากอีกฝ่าย
อีกฝ่ายเขาบอกว่ามันเป็นคนละเรื่องกับข้อสี่สิบเอ็ดนะครับ
อย่าเอามาปนมันอยู่ในอีกหมวดนึงนะนะครับ
คือมันอยู่เป็นอีกหมวดหนึ่งไว้ในข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
ซึ่งตรงกับหมวดเก้าที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ยัตติทั่วไป
นะครับดังนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุม
คืออาจารย์วันนอร์ใช้บอกว่าต้องดูหน้างาน
คือต้อง ต้องมาพิจารณากันตรงนั้นเลย
คือฟังเสียงเหรอฟังเสียงก่อนว่าจะยังไง
ก็คือที่ฟังอภิปรายกันไงฟังอภิปรายกันว่า
ตกลงคุณถือกฎหมายข้อนี้ว่าเสนอไม่ได้แล้ว
อีกฝ่ายบอกมันไม่ใช่อย่าเอามาปน
มันไม่ใช่ยตินะครับมันเป็นเรื่องเฉพาะ
แสดงว่าเก้าโมงครึ่งเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะอภิปรายเรื่องนี้กันแหละ
สองชั่วโมงนะไปน้ำแข็งเข้าโอ้เข้าข่าวน้ำแข็งพอดีนะ

ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าจะอภิปรายจบหรือยัง

ไม่มีใครพูดถึงข้อเสนอการงดเว้นการใช้ข้อบังคับ

เพราะถ้าหากยกเว้นข้อบังคับแล้วเนี่ย
แล้วจะใช้ข้อบังคับไหนแทนอะ
หากสมาชิกส่วนใหญ่ลงมติว่ายติตามข้อบังคับ สี่สิบเอ็ด

ที่ไม่ใช่นายพิธาต่อเลยได้ไหม
พอก้มไปดูข้อบังคับเฮ้ยมันก็ไม่มีข้อไหนห้ามอะ

พร้อมจะไปต่อกันหรือเปล่าเสนอชื่อแล้วโหวตกันเลยพร้อมหรือเปล่า
แต่หากวันนี้โหวตไม่ได้นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
แต่จำได้ไหมคือมันมีอยู่สองคำ
เรื่องของการโหวตนายกคือ ไม่ช้า นะครับ
ไม่ช้านะฮะแล้วก็
ยังไงอะมันต้องประชาชนเขารออยู่อะ
ไม่ช้าและต้องสุดความสามารถ
คือจะได้ยินมาจากฝากฝั่งหนึ่งบอกว่า
ประชาชนรอไม่ได้ปัญหาปากท้องรอไม่ได้ ใช่ครับ
ส่วนสสพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับที่จะยื่นแก้มาตรา
ยกผ่านคุณจะยื่นก็ยื่นบรรจุยติได้เลย
ประธานจะชี้ขาดได้ต่อเมื่อได้ฟังคำอภิปรายของสมาชิก ในทุกฝ่ายแล้วนะในทุกฝ่ายแล้ว
แล้วประธานก็ พอจะสรุปแล้วควรจะมีคำวินิจฉัยได้
ถึงจะได้วินิจฉัยแต่ว่า ในขณะนี้เนื่องจากว่า ยังไม่ได้ข้อสรุป ทั้งหมด
ก็ต้องรอ การอภิปรายจากการประชุม
เพราะช่องว่างที่จะให้ประธานวินิจฉัยนั้น ต้องฟังข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้ว
คือแต่จริงแล้วเนี่ยนะผมไปนอนคิดเมื่อคืน
ไปนอนคิดเมื่อคืน ถ้าสมมุติว่า ทางสวเขาเนี่ยหรือทางกลุ่มที่ไม่เลือกพิธาเนี่ยนะครับ
ปล่อยไปเสนอยติไป

ที่เขาไม่เลือกสอสอที่เขาไม่เลือก
เขาก็รู้อยู่แล้วเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าพิธาไม่ผ่าน

ฉะนั้นก็ปล่อยครั้งนี้ไปก็ได้จริงแล้ว

จบไปเลยเพราะว่าพิธาเขาประกาศแล้วว่า
ถ้าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้หนนี้
ก็หลีกทางให้เพื่อไทยแล้วไง

จริงเขาก็ปล่อยไปก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการเมือง
อย่าลืมว่าเก้าโมงครึ่งใช่ไหม จะมีการประชุม

ซึ่ง อาจ จะส่งผลอย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นอีก เรื่อง

หนึ่งคือรับไม่รับสิ่งที่กกตร้องมาถูกไหมอันนี้หนึ่งก่อน
แล้วถ้าสมมุติเกิดรับนะรับจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม
ว่าวันนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวแรงกระเพื่อมที่มันจะเกิดขึ้นช่วงเก้าโมงครึ่งเนี่ยเป็นยังไงนะ
เรื่องความปลอดภัยสำคัญ เมื่อคืนเลย เมื่อคืนนี้คือมาแล้วค่ะ ครับ
นี่มาตั้งแล้ว คืออันนี้เก็บจากวันก่อนแล้วเอามาใหม่ใช่ไหม

อันนี้เขาตั้งกันสักประมาณช่วงเที่ยงคืนสิบนาที

ยกมาแล้ว ใช่รอบอาคารรัฐสภาถนนเกียรติกายค่ะ
ก็วางกำลังรักษาความปลอดภัยของตำรวจนครบาล
เจ้าหน้าที่เขาก็ย้ายตู้คอนเทนเนอร์มาวางเป็นแนวเลยนะ
ด้านหน้ารัฐสภาแล้วก็เอาผ้าใบมาคลุมรอบอาคาร
ตามประกาศ ตามประกาศกำหนดเป็นพื้นที่ห้ามชุมนุมในรัศมี ห้าสิบ เมตร
คือจะมีผลจนถึงเมื่อไหร่ล่ะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมตอนเที่ยงคืนค่ะ
แล้วก็จะปิดการจราจรเส้นสำเสนช่วงแยกเกียรติกาย
ก็เหมือนกันกับเมื่อรอบที่แล้วรอบที่โหวตวันที่สิบสามค่ะ
ส่วนจุดที่จัดให้เป็นพื้นที่ชุมนุมเนี่ยนะ
ก็คือบริเวณศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครเกียรติกายนี่แหละ
อยู่ข้างอาคารรัฐสภา อ่าจะเปิดให้ผู้ชุมนุมเข้าไปในช่วงเช้า ที่เดิมอะ
วันนี้จะเตรียมรถสุขาเอาไว้ให้บริการด้วย
เพราะก็แน่นอนแหละวันนี้ก็จะต้องมีทั้งแบบกองเชียร์เนาะ
คอยให้กำลังใจคุณพิธา แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะผู้ชุมนุมที่สนับสนุนก้าวไกลเนี่ยเขามานอนแล้วนะ มานอนตรงหน้าศูนย์ราชการแล้วรอรอจะให้กำลังใจนี่ ฮะ
ผู้ชุมนุมนะครับทุกการชุมนุมนะไปไม่ทันพี่กลุ่มนี้หรอก

รู้ก่อนนะครับรู้ก่อนร้อนหนาวเลยแหละ เออแล้วก็จะไปรอกันนะครับ ค่ะ เออ

ค่ะ โอ้โหดูสิป้ายเป้ย อะไรเริ่มมา ติดแล้วนะ คุณผู้ชมอ่า ป้ายมาแล้วอะครับ
เขาก็ประชาสัมพันธ์ใครจะผ่านเส้นบริเวณอาคารรัฐสภา

เพราะว่ามันจะมีการปิดถนนบางช่วงด้วยค่ะ

แล้วให้ไปใช้เส้นทางอื่นแทนนะคะ